ส่วนใครจอดติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยกทางเข้าโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านครนายกอาจจะต้องตกใจกันได้นะคะ
เพราะว่าอยู่มีผู้ชายจากที่ไหนก็ไม่รู้
ควักปืนออกมาแล้วก็เอาปืนนี่แหละค่ะมาเคาะตามกระจกรถคันต่าง
หลายคนตกออกตกใจจนต้องรีบแจ้งตำรวจ
สุดท้ายตำรวจเขาก็มาใช้วิธีการในการที่จะควบคุมตัวตั้งแต่เบาไปหานัก
แต่ชายคนนี้ไม่ได้สติเลยค่ะหลับสนิทอยู่ในรถ
สุดท้ายตำรวจเลยต้องทำแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นนาทีที่ตำรวจเขาตัดสินใจเอาค้อนเนี่ยทุบกระจกรถ
แล้วก็นำตัวชายที่หลับสนิทออกมาควบคุมตัวแล้วก็นำตัวไปสอบสวน
คือเรื่องราวความเป็นมาก็คือว่าผู้ที่เขาใช้เส้นทางบริเวณสี่แยกไฟแดงทางเข้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
ถ่ายภาพผู้ชายคนนี้เดินออกมาจากรถเก๋งของตัวเองแล้วก็ควักปืนออกมาชู
จากนั้นก็เอาปืนนี่แหละค่ะไปเคาะตามกระจกรถต่างบริเวณสี่แยก

ใช่ก่อนที่จะขับรถหลบหนีมาตำรวจได้รับแจ้งแบบนั้นก็รีบออกติดตามตัวเลยว่าขับไปที่ไหนอย่างไร
ไปเจอรถคันก่อเหตุเนี่ยจอดอยู่ข้างบริษัททีโอทีจำกัดที่หมู่แปดถนนสุวรรณสอนอำเภอเมืองนครนายก
ก็วางแผนเข้าจับค่ะใช้เวลาถึงกว่าสองชั่วโมงเลยนะก่อนที่เขาจะตัดสินใจทุบกระจกเนี่ย
เพราะว่าตำรวจก็เริ่มใช้วิธีปฏิบัติจากเบาไปหานักแต่ทำยังไงผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่ตื่น
คือลักษณะเหมือนหมดสติหรือว่าหลับหรือคือไม่ได้สติเลยครับ
ตำรวจเขาก็ไม่ แน่ใจ ว่า เป็นหรือตายยังไงกันแน่ก็เลยตัดสินใจทุบเลยก็แล้วกัน นิ่งอยู่ใน รถนะ
พอทุบแล้วก็อย่างที่ได้ยินเสียงไปตื่นแล้วตื่นแล้วก็ควบคุมตัวออกมา
ทราบชื่อก็คือนายสมบุญแสงนิ่มอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นชาวตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกนี่แหละ
สภาพก็อยู่ในอาการมืนเมาเลยนะคะแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าจับผมเรื่องอะไรพี่
คือไม่ รู้ตัวไม่รู้ เรื่องนะ ผมไม่รู้เรื่อง นะบอกผมไม่รู้เรื่อง ผมเมาแล้วก็ขับรถมาจอดตรงนี้ไปฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เรื่องอะไรอะพี่ เออแล้วไปเอาปืนปืนมาจากไหนอะ ปืนปืนไหนครับ ปืนไหนพี่ ไม่ใช่ปืนพี่ ใครอะ เป็นเป็นอะไร ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปืน
เรื่องอะไรพี่ มันไม่ใช่ปืนแล้วมันคืออะไร แอมโมเนียเลยไอ้ แอมโมเนียมันหน่อยทำไมมันนอนอยู่เนี่ย แล้ว ปืนอะไรพี่
เรื่องอะไรอะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เมาอะเราเมาป่ะ พี่พี่พี่ เมาพี่เรื่องอะไรเนี่ย

ชัดเจนบอกแล้วว่าเมาพี่

ที่เขาถามว่าแล้วปืนปืนอะไรนี่ไง
ก็เจอปืนวางหราอยู่แบบนี้อยู่ในรถนะคะเป็นปืนสั้น
ตอนนี้ตำรวจเขาตรวจสอบกันอยู่ว่าตกลงปืนที่เห็นปืนจริงปืนปลอม
แล้วก็อันนี้ที่เราเบลออยู่เหล้าขาวหนึ่งขวดก็เจอเหมือนกันตรงคอนโซลรถ
ตำรวจเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนผู้ก่อเหตุอีกครั้งนึง
เพื่อที่จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายนะคะ
ทีนี้ตำรวจไปพูดคุยกับพี่สาวของผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านางสาวกมลชนกแสงนิ่ม
นางสาวกมลชนกเล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาน้องชายเนี่ยจะชอบไปดื่มเหล้าตามบ้านเพื่อน
แต่ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรแต่ว่าเมื่อก่อนเคยถูกต้องโทษเรื่องยาเสพติดค่ะ
แล้วก็รวมถึงน้องชายเคยมีประวัติการรักษาด้านจิตประสาท
ตอนอายุประมาณสัก สิบสอง สิบสาม แต่ก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องมานานเป็น สิบ ปีแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะมีส่วนด้วยหรือเปล่า